ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูงานกาชาติที่พังงา
เขาชื่อว่าร้านมัชชากาชาติ

แต่กองนู่นกองนี่ปากกาดินสอกลับบ้านไป

ทำไมเข้าไปมันได้แต่รางวัลเล็กล่ะ
แต่ทำไมมีข้าราชการไปตักแป๊บเดียวครั้งเดียว

ร้อนถึงผู้ว่าพังงาไปเคลียร์หน่อย

คือชาวบ้านเขาไม่เชื่อแหละว่าข้าราชการจะดวงดีจริง

ทำไมพาโชคมาหาราชการเป็นโชค

นะฮะนายไตรรัฐชายรัฐประหลัดจังหวัดพังงา
พร้อมด้วยนายชะนาวุฒิบุญเมธีประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงา
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
สื่อมวลชนร่วมกันตรวจสอบซิ
ไปที่ร้านมัชชากาชาติพังงา
จัดขึ้นในงานเมืองแร่หมื่นล้านงานกาชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่บริเวณสนามหน้าสำนักงานกาชาติจังหวัดพังงา
ตำบลท้ายช้างอำเภอเมืองที่พังงานะครับ
งานกระชาติปีนี้เขามีขึ้น สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม
หลังจากการจัดงานผ่านไปเจ็ดวัน
โอ้โหมีคนร้องเรียนอุบเลยคุณผู้ชม

ทำไมมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นข้าราชการ

ไปตักตลับมัชชากาชาติทุกคืน
แล้วไปทุกคืนได้รางวัลใหญ่ทุกคืน
ครั้งแรกเอารถจักรยานตู้เย็นทีวีพัดลม

เลยขอให้ไปตรวจสอบหน่อยว่าคุณล็อกหรือเปล่านะครับ
ทางด้านของนายสิริพัฒน์พัฒกุลเป็นผู้ว่าราชการ
จังหวัดพังงาก็บอกว่าหลังจากได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน
ก็สั่งให้ประหลัดพังงาเนี่ยพร้อมกับประชาสัมพันธ์จังหวัดไปตรวจสอบซิ
แล้วก็ดำเนินการแก้ไขเพื่อป้องกันการล็อกรางวัล
ให้เกิดความมั่นใจแก่ผู้ไปร่วมงานให้กับประชาชนทุกคน
จากการเข้าไปตรวจสอบขั้นตอนในการทำงานของเจ้าหน้าที่ในจุดนี้
เรื่องต้นท่านบอกว่ายืนยันยังไม่พบมีการจุดไหนน่าสงสัย
หรือว่าเกิดการทุจริตหรือประพฤติมิชอบของคณะกรรมการ
ปฏิบัติงานดูแลตลับมัชชากาชาติแต่อย่างใดนะครับ
แต่ว่าจากการตรวจสอบมันมีจุดหนึ่ง
มันมีจุดน่าสังเกตคือคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เข้าไปตัดตลับมัชชากาชาติ
ใช้เวลานานในการตักผิดปกติ เล็งอะไรอยู่
แล้วก็มีการตัดตลับไปรวมกันแล้วหยิบเลือกขึ้นมาเอาที่เขาต้องการ

นั่นสิฮะมีคนเห็นแบบนั้นทำให้เกิดข้อสงสัยว่านี่หรือเปล่า
เป็นเพราะเหตุการณ์นี้หรือเปล่าทำให้หลายคนเนี่ย ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการล็อกหรือเปล่านะครับ
ทั้งนี้เนี่ยประหลัดพังงาก็กำชับให้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบแต่ละคืนเนี่ย
เฝ้าสังเกตการณ์ด้วยหาวิธีการป้องกันด้วยทำให้เกิดความโปร่งใสด้วย
ไม่ให้มีการล็อกให้กับข้าราชการเท่านั้น
คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยประชาชนก็สงสัยว่าคือข้าราชการคนนั้นเนี่ยคุณรู้หรือเปล่ามันมีการทำสัญลักษณ์เอาไว้ที่ที่ตลับหรือเปล่า
ก็เลยแบบตักรวมกันปุ๊บพอเห็นปุ๊บก็หยิบอันที่มีรางวัลขึ้นมาแบบนี้